กลับมาจับไมค์ร้องเพลงทำเองเลยรอบนี้
ค่ะใช่ก็ตื่นเต้นค่ะ
ก็ถือว่าไม่ได้ทำเพลงออกมาประมาณเกือบสี่ปีได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าทุกคนรู้ที่รู้จักหวาย
แล้วก็ที่หยุดไปสามปีกว่ามันไม่ได้ว่าเราอยากจะหยุดไปหรืออะไรค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราพอเราแบบบินออกมาอิสระแล้วเราก็พักขอพักก่อนนิดนึง
แล้วตอนหลังพอเราเริ่มกลับมาทำงานเนี่ยเราถึงจะเมื่อไหร่เราจะได้ออกอีกเพลงนะเมื่อไหร่เราจะได้ทำสักที
แล้วเหมือนเรางานเข้ามาเยอะมากค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้
กามิกาเซแบบกำลังบอกว่ากลับมาบูมกลับมาอินมาก
หนูก็เลยแบบเออหวายว่าโอกาสนี้แหละ
เป็นปีที่เราควรที่จะได้ปล่อยเพลงซะแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โตขึ้นนิดหน่อยคือถามว่าโตขึ้นมากไหม
หนูว่าไม่เพราะว่าที่จริงแล้วตัวหวายเองเนี่ยจะยี่สิบเจ็ดแล้ว
แต่เพลงนี้หวายรู้สึกว่ามันยังแบบว่าเด็กอายุสิบแปดก็ฟังได้อะไรอย่างนี้

แต่ว่าค่ะก็รู้สึกว่าเพลงนี้อาจจะเนื้อหาอาจจะโตจริง
แต่ว่าไม่ได้โตเกินที่น้องทุกคนจะฟังแล้วสนุกไปกันด้วยไม่ได้ค่ะ
Comeback มาครั้งนี้มีการเคาะสนิม
เขาเรียกว่าไงเดียวเวลาหนูอยู่กับเพื่อนเวลาไหวไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบต้องใช้กับการแต่งตัวอย่างเดียวหรืออะไรอย่างนี้

แต่ว่าอยู่แบบอุ๊ยเลิศอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะเป็นแนวนี้
เคาะสนิมใหม่ไหมคะกับการcomeback เคาะสนิมใหม่เลยไหมคะกับ การกลับมาอะไรนะคะ เออ
จริงค่ะจะบอกว่า รู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงห่างหายไปนานมาก
แล้วเวลามาทำอะไรแบบนี้ใหม่ค่ะมันตื่นเต้นมาก
จนมันแบบหัวใจมันเต้นตลอดเวลา

เราจะทำมันเต็มที่มากกว่าเมื่อก่อนอีก

แล้วพอมันเต็มที่มากบางทีแบบเราลืมว่าเรายี่สิบเจ็ดแล้ว

มันเหมือนแบบเราไม่ได้เราไม่ได้เต้นทุกวันเหมือนเมื่อก่อน
เราไม่ได้เต้นทุกอาทิตย์ไม่ได้ซ้อมเหมือนเมื่อก่อน

มีความเปลี่ยนไปด้วยไหมคะหรือว่ายังไง ของเราไหมหรือยังไง แนวเพลง
มีค่ะก็เป็นเพลงแนวถ้าให้หวายเรียก
แต่ว่าอาจจะมีกลิ่นไอของแบบว่า

ก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงให้ทุกคนฟังแล้วมันสบาย
ไม่แรงเกินไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่แรงเกินไม่เร็วเกินไม่เบาไป
มาทำงานเองแล้วแตกต่างจากตอนที่มีค่ายยังไงบ้าง

เขาเรียกไงดี
ตอนแรกมันรู้สึกหลงนิดนึงอะเนาะ
มันเหมือนเพราะเราอยู่ในค่ายมานานมาก
ชินกับการที่ว่ามีคนดูแลมีคำแนะนำตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นก็รู้สึกรู้สึกลอสอยู่นิดนึง
แต่ว่าพอผ่านช่วงนั้นมาได้แล้วค่ะมันกลายเป็นรู้สึกว่า
อันนี้คือความที่เราโตขึ้นจริง
ที่อยู่กับ ทุกคนมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พอมาทำเองแล้วก็รู้สึกโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
แล้วก็จากคนที่จากเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ
อยู่ดีกลายเป็นมีความรับผิดชอบมีวินัยจากไหนไม่รู้ค่ะ
ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องดีอันนี้ก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่ง
นี่เห็นคุณแม่ลงลงมาช่วยน้อง
ด้วยในกองมาใช่
คุณแม่หวายนะคะเป็นซุปเปอร์วูแมน
เพราะว่าคือถ้าพี่คนไหนที่เคยตามที่เคยมาเจอหวายตามกองเอ็มวีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะรู้จะทราบว่าคุณแม่หวายไปตลอดเลย
เพราะว่าหวายเองเนี่ยก็ไม่ได้มีแมเนเจอร์นะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยคุณแม่ไหวถึงไหวอิสระแล้วเนี่ย
คุณแม่ไหวก็เป็นคนดูแลไว้ก็ถือว่าเป็นมาเมอร์เจอร์ค่ะ
เบอร์ติดต่อใครติดต่อมาก็ต้องติดต่อคุณแม่ไม่ได้มีไม่ได้มีคน
มีคุณแม่ดูแลเป็นคนเดียว
ใช่ค่ะมีคุณแม่ดูแลคนเดียวมา
สามเกือบ สี่ ปีแล้วค่ะใช่ อ่าฝากหน่อยจะได้เห็นได้ชมกันยังไงเมื่อไหร่คะ เอ็ม วี
แล้วก็เพิ่งเริ่มทำช่องแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่

ก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากที่จะเข้าไปดูว่าเออวันหวายทำอะไรนั่งตีพุงหรือเปล่า
เรื่องหัวใจล่ะคะดูสดใสซาบซ่ารับ สดใส
สดใสมากค่ะแฮปปี้ก็ เหมือนเดิมล่ะค่ะ
ห้าปีแล้วเป็นยังไงบ้าง มีความสุขค่ะ happy ค่ะ
ก็เป็นห้าปีที่เขาเรียกว่าไงดีอะมันสบายมากเลยค่ะ

ดีขึ้นทุกปีไหมคะหวาย
สำหรับหนูรู้สึกว่าดีขึ้นทุกปีเพราะว่าเหมือนเรา
มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้รู้จักกันนะคะเพราะเรารู้จักกันมากมากแล้วค่ะ
ด้วยกันทั้งคู่ทั้งตอนที่เขาเปิดร้านใหม่ทำงานใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเขาเป็นคนที่ take care เรามาก แล้วก็ nice มากใช่เป็นคนดีอะไม่เคยเจอคนดีอย่างเงี้ย
ที่บ้านไฟเขียวมากแม่หนูบอกไฟเขียวไฟเขียว

ทำไมเขาพิจิตใจยังไงแม่
แต่หมายถึงแบบคือเราทำงานเหนื่อยบางวันเราก็อยากพัก
เราต้องการกำลังใจแล้วเขาก็จะเป็นอีกกำลังใจให้เรา
เหมือนแบบเออวันนี้เหนื่อยมากไหมทานข้าวหรือยัง
แบบทานข้าวด้วยนะเป็นห่วงนะอะไรอย่างนี้

คือห้าปีแล้วก็ยังเหมือนเป็นรักโปรโมชั่นอยู่ ใช่

แม่อยากให้มีข่าวดียังคะห้าปี แล้ว โอ้ คือที่จริงแล้วเนี่ยว่ะ
เขาเรียกว่าไงดีอะ มันก็คือถามไม่รู้ว่าต้องถามแม่เองแต่ถ้า
ถ้าหนูก็หนูก็เพิ่งจะเพิ่งจะผ่านวันเกิดผ่านมา
ไม่ใช่วันเกิดกำลังจะถึงเดือนหน้านะคะอายุสิบแปดก็เลยไม่น่าจะแต่งงานได้

ค่ะก็ยังก็ยังค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วเราแฮปปี้มาก
Down จริงๆ จริงๆวางแผนไหมคะว่าจะเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยวางกำหนดอายุตัวเอง
คือถามว่าวางแพลนไว้คือเมื่อก่อนเนี้ย

ไม่จริงหนูไม่เคยพูดว่ายี่สิบเจ็ดเลยนะ

อย่างตัวฝ่ายชายเขามีเกริ่นกับเราบ้างไหม
ว่าอยากมีชีวิตแต่งงานอย่างนี้
เพราะถ้าขอก็บอกพี่แน่นอน
พี่แหวนต้องไปก่อนพี่แหวนต้องไปก่อน
ก็คือให้ให้พี่แหวนก่อนก็จะ ให้พี่แหวนไปก่อนไม่แซง

แต่ตอนนี้ก็เหมือนยังเป็นรักระยะทางไกลอยู่ใช่ไหมคะต่างคนต่าง
ใช่ค่ะเพราะว่าคือที่จริงแล้วอ่า
กับมีโน่รู้จักกันมานานพอสมควรเลยค่ะ
แต่ว่าเพิ่งได้เริ่มคบกันมาห้าปี
ปีแรกเขาอยู่กรุงเทพเหมือนเมื่อก่อน
เพราะทั้งชีวิตเขาก็อยู่กรุงเทพอยู่อิตาลี
แต่ว่าก็ยังดีเพราะยังได้เจอกันตลอดค่ะ

คือเขาบินไปเราบินไปหาเขา
แต่ว่าแฟนหนูทำงานทุกวันเลยค่ะเปิดร้านอาหารเอง
เจอร์ด้วย ความเชื่อใจอะไรเป็นสิ่งสำคัญเลยไหมคะ โอ้
ความเชื่อใจนี่ถือว่ามันเป็น คือถ้าไม่มีความเชื่อใจอะหนูกับเขาคบกันไม่ได้จริงๆขอโทษ

ถ้าหนูกับเขาไม่เชื่อใจกันคือคบกันไม่ได้จริง
เพราะว่า ด้วย เขาเรียกว่าไงงานของหวายแล้วก็งานของมีโน่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันต้องเข้าใจเลยอะ
เพราะบางทีเขาก็ เป็นเขาเรียกอะไรต้อนรับลูกค้าจนแบบ

ครัวปิดประมาณห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
ก็เวลามาทำงานอะไรอย่างนี้เล่นคอนเสิร์ตมันก็ต้องมีที่เข้าใจบ้าง
บางทีเราไปงานหรือว่าอย่างเช่นง่ายเลยเวลา
คือเชื่อใจมากแล้วถึงขั้นแบบเราคบกันห้าปี

คืออาจจะมีได้นับครั้งแบบหนึ่งถึงสองครั้งที่เขาแบบเอ๊ะ
คือจะเป็นแซวเล่นตลอดว่าอุ้ยคุยกับใครอยู่นะงอนนะอะไรอย่างนี้

คนนี้แหละคนนี้
นี่แหละคือพ่อของลูกอย่างนี้ป่ะ

ถามเรื่องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่นิดนึงค่ะหวายค่ะ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะที่จริงแล้ว
หวายเนี่ยเปลี่ยนชื่อจากปัญญาริสา

ก็ เปลี่ยนเพราะว่าโดนคนทักค่ะ

แล้วก็มีหมอดูอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนแรกอะหวายไม่ใช่ไม่เชื่อนะคะ

แต่ว่ารู้สึกว่า มันก็เป็นชื่อเรา

แต่พอมาทักอีกเรื่อย

พอลองเปลี่ยนแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันก็
ดีขึ้นอะไรอย่างนี้งานก็ไหลเวียนเข้ามามากขึ้นจริง
เขาบอกว่าเลขมันไม่ลงตัวกัน
นะคะเหมือนบวกลบคูณหารแล้วก็ใช่แล้วก็
เรื่องมันไม่ตรงกับวันของเรา
วันที่เราเกิดเวลากับอันนั้น

ดวงเฮงเลยใช่ไหมครับปีนี้
หวังว่านะหวังว่าขอให้เฮงสาธุสาธุ
ตอนชื่อเก่าเราเจออะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีบ้าง
พี่ มีเหตุการณ์อะไรแปลก
มันแบบหนูว่านะถ้าพี่จะถามพี่ไปตามดูข่าวเลยค่ะ
ว่ามันมีอะไรว่ามันมีอะไรที่เจอชื่อขึ้นหนูขึ้นมาแล้วมันเป็นข่าวบ้าง

ก็ดีมันเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เห็นว่าเราตั้งแต่เปลี่ยนมาก็ไม่มีอะไรเลย
เปลี่ยนมาได้ประมาณปีหนึ่งเกือบปีหนึ่ง
หลังจากที่ทุกอย่างเกิดขึ้น ค่ะ โอเค